จากที่แฟนเพลงเขารอคอยมาถึงสามปีค่ะ

เขาบอกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับคนรักสุขภาพ
อ้าวนี่มันข่าวเก่านี่นะ

ทิ้งช่วงห่างจากอัลบั้มชุดก่อนค่ะ
ก็ได้เวลาที่สุดยอดวงอเมริกันร็อกระดับตำนานที่แฟนเพลงชาวไทยรู้จักกันดีอย่าง
บองโจวี่กลับมาสร้างปรากฏการณ์ความมันให้กับวงการเพลงอีกครั้ง
กับสตูดิโออัลบั้มชุดใหม่ลำดับที่สิบสี่เนี้ยชื่อ

ทางด้านนักร้องนำของวงอย่างจอห์นบองโจวี่ก็บอกว่าเพลงนี้พูดถึงความรู้สึกแล้วก็ตัวตนของที่ของตัวเองที่แท้จริงนะ
แล้วก็สิ่งที่เขาได้เจอมาตลอดสามปีที่เขาหายไปนั่นเอง
อย่างกับเนื้อร้องที่เขาบอกเอาไว้ว่า
ก็คือหัวใจดวงนี้วิญญาณดวงนี้บ้านหลังนี้
ก็หมายถึงร่างกายของเขาไม่ได้มีเอาไว้เพื่อขายนั่นเองนะคะ
อืม